วอนช่วยหนูน้อยวัยยี่สิบวัน
กระโหลกเบี้ยวผิดรูปคือธรรมดามันก็ต้องเป็นสันฐาน
กระโหลกคนแต่นี่มันสบกันไม่พอดี

กระโหลกเป็นแบบนี้นี่คือองุ่น
น้ององุ่นเกิดขึ้นนะครับเกิดมาอยู่บนโลกนี้ได้ยี่สิบวัน นะฮะ ค่ะ
แล้วบ้านยากจนคุณผู้ชมดูบ้านนี่เนี่ยฮะเห็นไหมที่ที่พี่บอกว่า
ไม่สบกันพอดี มันไม่สบกันพอดีอะนะครับ ยุบลงไป
ครับเป็นบ้านของนายมาร์คพังทองอายุยี่สิบเก้าปีกับนาง
นางสาวทักษพรกองเมืองอายุยี่สิบสองปีนะครับเป็นสามีภรรยากัน
บ้านยากจนนะคุณผู้ชมดูเลยนะสภาพบ้านอยู่กับลูกอีกสองคน
คือเด็กชายชัยวัดกองเมืองอายุหกขวบแล้วก็เด็กหญิงกันฤทัย
กองเมืองหรือว่าน้ององุ่นเพิ่งจะคลอดได้ยี่สิบวันคุณผู้ชม
เนี่ยอยู่ในอยู่ในเปรย์เด็กเนี่ย บ้านเลขที่แปดแปดหกหมู่สิบห้าตะบนคลองลาน
พัฒนาอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรครับเป็นบ้านไม้นะเก่าสุดโทรม
นะครับสังกษีก็เก่าเอามาตีปิดหลังคาก็เป็นสังกษีมีรูเต็มไปหมดเลย
คุณผู้ชม ส่วนที่พออาศัยอยู่ได้ก็คือตรงมุ้งที่กลาง อืม
มีมุ้งที่กางไว้แล้วในบ้านมีทรัพย์สินอะไรไหมไม่มีครับคุณผู้ชม
ของมีค่าไม่ต้องพูดถึง นอกจากยากจนแล้วครอบครัวนี้อย่างที่เบิร์ตเล่าไป
องุ่นลูก องุ่นนี่นะครับคุณผู้ชมครับเพิ่งจะยี่สิบวัน
แต่น้องไม่สมบูรณ์กระโหลกศีรษะบิดเบี้ยวกระโหลกด้านซ้ายเนี่ยยกสูงขึ้นมาเกยกับกระโหลกด้านขวา
ส่วนที่หน้าผากมีสันนูนเป็นแนวยาวจากวางคิ้วยาวไปจนถึงกลางศีรษะ
ส่วนด้านหลังกระโหลกยุบฮะนะครับแม่ของน้ององุ่นเนี่ยนะครับเล่าบอกว่า
หลังจากคลอดมาแล้วเนี่ยนะครับเมื่อเจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยพบว่าน้องสุขภาพไม่แข็งแรง
หมอบอกว่าน้ำในหัวของน้องมันไม่ระบายครับทำไงอะ ก็ต้องดันจนกระโหลกเนี่ยนะฮะ
ยางระบายน้ำจากกระดูกสันหลังลงไปที่กระเพาะปัสสาวะ
เพื่อให้นะครับระบายออกมาเป็นน้ำปัสสาวะแทน
แต่การรักษายังไม่หมดนะเดี๋ยวต้องรอให้น้องโตสักสิบสาม

ระหว่างนี้ต้องอยู่อย่างระมัดระวัง
นมแม่ก็กินไม่ได้นะคุณผู้ชมนะ ค่ะ
มแม่ก็กินไม่ได้ต้องกินนมที่โรงพยาบาลให้มานะครับ

คือถ้ากินน้ำเข้าไปน้ำมันจะไปเพิ่มในในศีรษะน้องไง นะครับเนี่ย
แม่เห็นลูกแล้วก็สงสารลูกจับใจนะครับ

จะหาเอาเงินนะครับซื้อของใส่ปากกันอยู่กันสองคน
กับลูกอีกคนนึงเนี่ยนะครับคนที่หกขวบ
มันจะไม่พอเลยสองคนได้วันหนึ่งไม่ถึง
ร้อยอะ หมอบอกไหมสาเหตุที่ศีรษะน้องเป็นอย่างนี้เพราะว่าอะไร?
เพราะว่าไขสันหลังน้อง มันอุดตัน
น้ำมันเลยระบายออกมาไม่ได้

เอาเลขบัญชีขึ้นเลยเผื่อคุณผู้ชมจะได้ดู
แล้วจะได้จดหรือว่าใครที่นะครับมีกำลังอยากจะนะครับ
ได้ทำบุญในเช้าวันอาทิตย์แบบนี้ก็ก็สุดแท้แต่ท่านนะครับ
แม่ก็เล่าบอกทุกวันนี้นะต้องหาเงินซื้อผ้าอ้อมสำเร็จรูป
แล้วก็ค่านมอีกอะรายได้ที่มีไม่เพียงพอครับแล้วก็ลำบาก
จะพาลูกไปหาหมอทีก็เอายืมรถเพื่อนบ้านบ้าง
บางครั้งก็ต้องเช่ารถไปนะครับหรือไม่ก็ต้องเสียค่าน้ำมันแหละ
นะค่ารถค่าน้ำมันตกครั้งเท่าไหร่ไปที

วิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับขอให้เข้ามาช่วยเหลือนะครับ
ลูกเอ้ยเกิดมาเนาะ ค่ะ อืม